ตำรวจท่องเที่ยวนะคะสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนได้
ซึ่งผู้ต้องหากลุ่มนี้มีพฤติการนั่นก็คือหลอกลวงนักธุรกิจเพื่อนร่วมชาติ
มาลงทุนในประเทศไทยให้ไปเล่นการพนัน
บ่อนกาซิโนที่ประเทศเพื่อนบ้านจนหมดตัว
แล้วก็นำตัวไปกักขังหน่วงเหนียว
หลังจากนั้นก็ได้มีการเรียกค่าไถ่
ล่าสุดผู้ต้องหากลุ่มนี้ก็ยังคงให้การปฏิเสธ
นำกำลังเจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายโจจุนหยง

แล้วก็สามารถจับกลุ่มได้ภายในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุงค่ะ
หลังจากที่สืบทราบมาว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวมีพฤติการ
นั่นก็คือหลอกลวงกักขังหน่วงเหนียวนายเจียนเตี้ยนหมิง
นักธุรกิจชาวจีนที่เดินทางมาติดต่อธุรกิจในประเทศไทยเพื่อเรียกค่าไถ่
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากนางสาวเจี้ยนหลงนาลูกสาวของนายเจี้ยนเตี้ยนหมิงเนี่ยนะคะ
ได้มีการเข้าแจ้งความกับตำรวจนครบาลวัดพระยาไกรว่าขาดการติดต่อกับคุณพ่อ
กระทั่งได้รับโทรศัพท์จากกลุ่มคนร้ายโทรไปเรียกค่าไถ่มูลค่า สามแสนหยวน
หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งได้มีการโอนไปแล้ว เจ็ดแสน บาท
แต่คนร้ายก็ไม่ยอมปล่อยตัวและการตรวจค้นครั้งนี้นะคะ
ตำรวจยังพบตัวนายเจียนเตี้ยนหมิงถูกกักตัวอยู่ด้วย
และจากการสอบถามนายเจี้ยนบอกว่าถูกหลอกพาไปเล่นการพนัน
ฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชาจนเสียเงินหมดตัว
แล้วกลุ่มคนร้ายก็โทรศัพท์ไปขอเงินกับลูกสาวอีก
เมื่อตำรวจไทยช่วยได้ก็เลยรู้สึกดีใจมากนะคะ
แล้วก็ขอบคุณตำรวจไทยที่ให้การช่วยเหลือดูแล
ส่วนกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุทั้งสามคนตอนนี้ก็ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
บอกว่าการจับกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวเป็นการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียน
พร้อมยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์รวมถึงความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
สำหรับคดีนี้มีลักษณะเป็นแก๊งมาเฟียชาวจีนที่จะชักชวนเพื่อนร่วมชาติมาเล่นการพนันที่บ่อนกาซิโนประเทศกัมพูชา
แล้วก็หลอกลวงเหยื่อจนเป็นหนี้หลายล้านบาท
จากนั้นก็จะโทรศัพท์ไปหาญาติเหยื่อเพื่อกันโชคทรัพย์แล้วก็แลกเปลี่ยนกับอิสรภาพค่ะ